ตามข่าวกันต่อเห็นข้างหลังนี่คือต้องตามล่าเลยแหละ
มันเกิดอะไรขึ้นมือปืนสังหารโหดไปยิงนักธุรกิจสามนัดดับ
อยู่ตรงทางเข้าสนามบินที่ขอนแก่น
แล้วคุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดนะจับเหตุการณ์นี้ไว้ได้ด้วยค่ะ

โหสวัสดีคุณครับ
ลูกศรเขียวเนี่ยคือเป็นนักธุรกิจนะ
พยายามที่จะแบบวิ่งหนีใช่ค่ะ
ท้ายที่สุดก็สิ้นใจเสียชีวิตนะคะ

จุดนี้คือถ้าเกิดเข้าไปมันก็เป็นระยะทางอีกประมาณสักโลนึง

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเขตสี่ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบเลย

ก็คือนายพนมทิพย์รัตนมงคลอายุสี่สิบปีค่ะ
เขาเป็นเจ้าของร้านพวกขายมือถือ
ร้านจำนำมือถือเป็นร้านใหญ่เลย
อยู่ที่ตลาดประตูน้ำขอนแก่น

สภาพคือเขาโดนยิงเข้าที่หลัง
ทะลุอกขวานัดหนึ่งที่ท้องอีกสองนัด

ยังกำสร้อยคอทองคำมือซ้ายยังกำพระเลี่ยมทองไว้อยู่เลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบมีปลอกกระสุนสองปลอก
มีรอยเลือดไปทางยาวสักสามร้อยเมตรได้
เพราะว่าหลังจากโดนยิงแล้วก็มีการวิ่งหนีด้วยนี่
หยดเลือดในเฟรมขวามือเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าฝั่งผู้ตายผู้ก่อเหตุจอดรถนะเหมือนกับเขาเคลียร์ปัญหากัน
คนร้ายเขาขับรถมาเป็นรถยนต์สองคัน
แล้วก็มีกระบะขาวแต่งซิ่งอีกคันนึง
ทีนี้พอมาคุยกันปรากฏว่าคุยกันไม่ลงคุณผู้ชม
คนของฝั่งคนร้ายวิ่งไล่ยิงผู้ตายมา

แล้วระหว่างนั้นคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าได้ยินเสียงปืนดัง
จังหวะที่ฝั่งผู้ตายล้มลงมา
ผู้ก่อเหตุเราทำเป็นกราฟิกจำลอง

เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าสิ่งที่ผมได้ยินผมได้ยิน
ฝั่งคนตายตะโกนขอความช่วยเหลือ
ผมได้ยินแล้วแหละแต่ผมก็ไม่กล้าออกไปช่วย
คือผมก็ตะโกนไปนะเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจให้
กลุ่มคนร้ายพอมันได้ยินประโยคอย่างนี้ค่ะ

คือเราก็ยังล้างรถอยู่ครับช่วงเสียงปืนดังครั้งแรก
สักอึดจิตใจหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนจากฝั่งด้านโน้น
ก็ช่วยด้วยช่วยด้วยคนได้ร้องสุดเสียงขอความช่วยเหลือ
จากจากที่ได้ยินเข้ามาเราก็หยุดล้างรถแล้วก็ออกวิ่งมาดู
ก็เห็นสองคนที่วิ่งตามเข้ามา
จนถึงมันถึงสุดท้ายตรงเกือบถึงเสาไฟตรงด้านโน้น

เขาก็ถอยหลังย้อนกลับไปทางด้านโน้น

คือเขาบอกว่ามีข้อมูลนะฝั่งกลุ่มคนร้ายติดต่อ
ขอซื้อรถจากทางนายพนมผู้ตายนี่แหละค่ะ
แล้วเหมือนกับลวงมาลวงมาให้มาคุยมาเคลียร์กัน

แล้วก็พยายามที่จะเอายาเสพติด
ไปให้ฝั่งนายพนมผู้ตายไปปล่อยขาย

พอไม่ยอมไม่รับยามาจะไม่เอาไปปล่อยขายต่อ

ซึ่งตำรวจรู้ตัวแล้วนะสามคนที่ก่อเหตุ
หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นเยาวชนอยู่เลยอะดอมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สิบเก้า เท่านั้นเอง ชื่อว่าไนโก้ เคยโดนจับแล้วนะไนโก้เนี่ยโดนจับคดียาเสพติดปีที่แล้ว แล้วโก้ก็หนีจากสสถานพินิจไป ทีนี้นักข่าว
พอรู้แล้วว่าหนึ่งในสามคือไนโก้ใช่ไหม

โน่นหนีไปอยู่สปลาวแล้ว

ทีนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัว
ทั้งโก้และอีกสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเห็นพฤติการชัด
แล้วก็ไปสืบข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของผู้ตาย